แน่นอนค่ะพระราชดำรัฐและคำสอนของพระองค์

แล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นยึดถือไปปฏิบัติอย่างแน่นอน

ยังได้มีการรวบรวมภาพแห่งความทรงจำ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

แม้ว่าพระราชพิธีถวายพระเพลิงนั้นจะ

ยังคงจดจำเป็นภาพความทรงจำเอาไว้ในใจตลอดไปนะคะ
เราก็จะได้ประมวลให้คุณผู้ชมได้รับชมถึง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
และหลังจากที่พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

พระองค์ยังทรงสถิตในหัวใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดิ์
และก็เชื่อว่าประชาชนจำนวนมากก็ได้เก็บ
ภาพความทรงจำแห่งประวัติศาสตร์ครั้งนี้

โดยประชาชนเรือนแสนที่เดินทางมาร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เราได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ของคนไทย
ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกความสามัคคีอย่างที่สุด
มิตรภาพ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ความทุ่มเทอย่างที่สุดเสียสละที่สุดนะคะ
แล้วก็ความอาลัยอาวรอย่างที่สุดด้วยเช่นกันค่ะ
ภาพทุกอารมณ์ความรู้สึกนี้ก็เลยถูกเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของช่างภาพวสันต์วณิชากร
ซึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมกับเล่ารายละเอียดในแต่ละบริบทของภาพค่ะ
ถือว่าเป็นภาพที่สื่อทุกความหมายของคนไทยที่มีความจงรักพักดี
แล้วก็ต้องการมากราบถวายบังคมลาในหลวงรัชกาลที่เก้าได้อย่างลึกซึ้งนะคะ
มีผู้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของความประทับใจ
ความทราบซึ้งใจการแสดงความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทย
ผ่านสังคมโซเชียลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
รวมถึงยังมีภาพถ่ายของนายอนุวัฒน์หมันเซ็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สงขลาช่างภาพจิตอาสาค่ะ
ถ่ายภาพนี้นะคะเป็นภาพของหญิงตั้งคันเข้าแถวกลางสายฝน
เพื่อที่จะรอวางดอกไม้จันทร์ณพระเมรุมาตรจำลองศาลากลางจังหวัดสตูลค่ะ
ภาพนี้กลายเป็นภาพประทับใจของหลายคน
นายอนุวัฒน์เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าสังเกตเห็นหญิงตั้งคันต่อแถวอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ในขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายแล้วแล้วก็แดดค่อนข้างร้อนค่ะ
นาทีนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักถึงเกือบ สามสิบ นาที
แต่เธอไม่มีทีท่าว่าจะออกจากแถว
จึงได้เฝ้ามองหญิงตั้งคันอยู่ตลอดด้วยความเป็นห่วง
รวมทั้งบันทึกภาพที่สื่อความหมาย
จงรักพักดีของหญิงคนนี้เอาไว้
พร้อมกับอยากจะมอบภาพถ่ายให้กับบุคคลในภาพด้วยนะคะ
ก็เลยได้โพสต์ภาพนี้บนเฟซบุ๊คส่วนตัว
ให้ชาวสังคมออนไลน์ช่วยกันตามหา
จากนั้นบุคคลในภาพค่ะซึ่งเป็นข้าราชการครู
อยู่ที่โรงเรียนบ้านฉลุงจังหวัดสตูน

ว่าเธอนั้นตั้งใจแน่วแน่
ที่จะพาลูกมากราบถวายบังคมลา
หลวงราชการที่เก้าในวันนี้ให้ได้
เธอจึงได้ใช้มือโอบท้อง
แล้วก็บอกกับลูกว่าต้องอดทน
หลังจากนี้ค่ะนายอนุวัฒน์ก็นัดจะส่ง

ให้กับบุคคลในภาพแล้วด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีภาพที่แสดงถึง
ความมีไมตรีจิตของเหล่าข้าราชการ

ในฐานะข้าราชการของพระราชา

ที่ด้วยได้สร้างความชื่นใจให้กับประชาชน

หลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
และก็ยังมีภาพที่เป็นที่ชื่นชม
ของสังคมโซเชียลอีกภาพด้วยนะคะ
เป็นภาพของลูกเสือกองร้อยพิเศษ
ซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดราชบพิษ
ขณะที่พักผ่อนบนทางเท้า

ณวัดราชบพิสถิตมหาศรีมาราม
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ข้ามคืนถึงตีสี่ของอีกวันหนึ่งค่ะ

ที่เด็กนั้นนอนเก็บเอาแรง

ไปในพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

ชาวออนไลน์เขาก็เลยเข้ามาชื่นชมให้กำลังใจ
แล้วก็ขอบคุณการทำหน้าที่ของเด็กทุกคนด้วยนะคะ

อีกหนึ่งภาพที่เรียกน้ำตาแห่งความตื้นตันได้

ทหารในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่สุดที่จะกลั้นน้ำตา

แต่ก็ต้องปฏิบัติภารกิจนี้จนเสร็จสิ้น
ให้สมพระเกียรติของในหลวงราชการที่เก้านะคะ
รวมถึงภาพที่มีผู้โพสต์เนี่ย

เป็นความสามัคคีของกำลังพลในริ้วขบวน
นักเรียนนายเรืออากาศ

แต่ไม่อยากออกจากริ้วขบวนค่ะ

ช่วยกันประคองให้ยืนตรงอยู่ไว้นะคะ
ซึ่งภาพต่างเหล่านี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์

ผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ